อีกหนึ่งคดีค่ะที่เราตามมากรณีของในอ้วน
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีไปข่มขืนเด็กวัย สิบเอ็ด ปีที่พระประธานเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ประมาณสามโมงกว่าจับกลุ่มตัวในอ้วนได้
ทีนี้คุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปไล่เลียงเหตุการณ์เมื่อวาน
เดี๋ยวเราให้ดูล่าสุดวันนี้ก่อนเพราะว่าตอนสิบโมงครึ่งเนี่ย
คุมตัวในอ้วนไปทำแผนที่บริเวณเมนร้างที่พระประธานนะคะ
ต้องระวังเรื่องของการถูกรุมประชาธรรมเลยนะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตอนสิบโมงครึ่งล่าสุดเลยค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชายภูมิ
ก็คุมตัวในอ้วนไปทำแผน
ซึ่งจุดนี้ในอ้วนบอกนะ
บอกว่าจุดนี้เนี่ยไม่ได้ข่มขืน
แล้วเขาก็บอกว่าแต่มีการให้เด็กเนี่ยกินเหล้า
ให้ดื่มเหล้าอันนี้จุดแรกนะคะ
เพราะว่าเป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้บอกโอ้โหไอ้อ้วนนี้หื่นถึงขนาด
เอาเด็กไปข่มขืนอยู่หน้าพระประธาน

แต่ตัวเขาเองก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ตรงหน้าพระประธานเขาพาเด็กมาจริง

แค่มอมเด็กแล้วก็เหมือนจะเอาอวัยวะเพศมาถูไถ
แต่เด็กไม่ยอมก็เลยลากตัวเด็กไปข่มขืนจุดอื่น
แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยที่ในอ้วนให้ มีการให้การรับสารภาพเป็นจุดใหม่ค่ะ
คือเขาบอกว่าไปข่มขืนที่กระท่อมปลายนา

ก็จากหน้าพระประธานก็มาที่กระท่อมปลายนา
แล้วก็เป็นจุดที่เด็กถูกข่มขืนจริงนะฮะ
ใช่ค่ะจุดนี้อยู่ห่างจากพระประธานประมาณสองร้อยเมตร
คือตอนแรกที่ตำรวจมีการสอบปากคำเข้มกับนายอ้วน
อ้วนปฏิเสธอย่างเดียวเลยผมไม่ได้ข่มขืนเด็กผมไม่ได้ข่มขืนเด็ก
ตำรวจก็ถามตรงหน้าพระประธานข่มขืนเด็กหรือเปล่า
ผมไม่ได้ข่มขืนแต่ไม่ยอมบอกนะ

ที่เพิ่งบอกว่าไปข่มขืนที่กระท่อมปลายนา

อ้วนก็บอกว่าจุดที่เถียงนาเนี่ยนะ
คือแค่เอามีดจี้คอไม่ได้ข่มขืน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวในอ้วนก็หลบหนีขึ้นภูผาแดง
อันนี้เป็นจุดต่างๆเนี่ยนะคะที่เขาให้การรับสารภาพ
แต่เอาจริงนะเขาให้การแบบวกไปวนมา

วนไปวนมาเขาปฏิเสธอยู่นั่นแหละนะฮะจนตำรวจต้องเค้น

ท้ายที่สุดก็สารภาพออกมานะครับ
แต่ว่าโอ้โหช่วงสามวันที่ผ่านมาตำรวจก็ทำงานหนัก

ในการที่จะบุกป่าผาแดงปิดป่าผาแดงในการล้อมจับในอ้วน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมคือบรรยากาศเมื่อเช้า
พอมีการทำผงทำแผนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็มีญาติของเด็กวัยสิบเอ็ดปีที่เป็นผู้เสียหาย

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพยายามอะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ค่ะแล้วตำรวจก็นำตัวในอ้วนเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมคุมตัว
ไว้ที่สภ.หนองสังเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยภูมิแล้วตอนแรกอะบอกว่าหลังจากทำแผนเสร็จแล้วจะมีการไปค้นบ้าน
ปรากฏว่าการไปค้นบ้านวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ
อันนี้เป็นล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมา
ทีนี้ย้อนไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ตอนที่จับกลุ่มตัวในอ้วนได้
คือตอนที่จับกลุ่มตัวในอ้วนได้เนี่ยก็คือเมื่อวานนี้
กว่าจะจับได้นะคือเหตุการณ์มันเกิดวันที่สิบหกสิงหาคมใช่ไหม

ตำรวจก็เลยขึ้นไปจับกลุ่มตัวได้
ชาวบ้านเขามาแจ้งไงในอ้วนนี่หิวโซมาเลย
คือไม่มีข้าวกินนะมาขอข้าวเหนียวกินเนี่ยนะคะ
อันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือเมื่อวาน
ตอนที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชายภูมิเนี่ยสามสิบกว่านาย
เขาเดินเท้าค่ะร่วมกับตำรวจสพแก้งเคราะห์แล้วก็สพหนองสัง
รวมถึงยังมีชรบหมู่บ้าน
มีชาวบ้านอีกยี่สิบกว่าคนขึ้นไปเลยที่ภูผาแดง
เพราะรู้ไงว่าในอ้วนไปหลบซ่อนอยู่ที่ภูผาแดง
ในอ้วนหรือว่านายประธานวังศรเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ไปเจอตัวในอ้วน
ไปเจอเนี่ยที่ฝั่งอำเภอมันจากคีรีขอนแก่นนะ
มันเป็นพื้นที่รอยที่มันเชื่อมต่อกันได้
เป็นรอยต่อสองจังหวัดนะสำหรับภูผาแดงนี้คือของชัยภูมิกับขอนแก่น
ทีนี้ค่ะตอนที่ไปเจอน่ะ
เจอในอ้วนเขากำลังปลอมตัวเป็นคนเก็บเห็ดนั่งเก็บเห็ดอยู่
เจ้าหน้าที่เขาไปเห็นเขาก็เลยไปคุมตัวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอเนี่ยมีชาวบ้านเขามาแจ้งไง
ว่าในอ้วนหิวแล้วก็มาขอข้าวกิน
ชาวบ้านเขายังให้ข้าวอยู่เลยแต่ชาวบ้านเขาจำในอ้วนได้
เขายังบอกในอ้วนอยู่เลยว่าให้มอบตัวเถอะหนักจะได้กลายเป็นเบา
เพราะว่าข่าวมันก็ออกไปเรื่อยแล้วก็มีภาพของในอ้วนอยู่ตลอด
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวในอ้วนได้แล้วช่วงสักสี่โมงเย็น
ก็เอาตัวในอ้วนลงมาทางฝั่งสำนักสงฆ์วัดป่าอำภาวัน
ทางอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็สอบถามในอ้วนตลอดเลย
เรื่องเกี่ยวกับมีการเอายาบังคับให้เด็กเสพยา
บังคับกรอกเหล้าขาวให้เด็กกิน
เดี๋ยวดูนะว่าในอ้วนเนี่ยเขาบอกว่ายังไงค่ะ
แล้วเด็กบอกว่าเอาเอายายัดเข้าไปสองเม็ดในปากอะ

แล้วได้ให้กินเหล้าขาวไปกี่แก้ว

องเดียว องค์เดียว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาหมวกมาให้ใส่
คล้องแขนเลยคุมตัวลงไปเพราะอะไร
ชาวบ้านมารอกันประมาณสองร้อยกว่า

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจเขาก็เลยต้องมีการคุ้มกันไงคะ
แล้วตำรวจก็นำตัวในอ้วนไปชี้จุดที่ทิ้งมีด
ที่ใช้จี้เด็กพาไปจุดที่เถียงนา
หลังจากนั้นก็มีการไปสอบปากคำแบบเคร่งเครียดเลยนะคะ

เบาะแสที่เจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปถึงภูผาแดง
ไปเจอในอ้วนกำลังปลอมตัวเป็นคนเก็บเห็ดเก็บเห็ดอยู่ได้

เพราะว่ามีชาวบ้านชาวบ้านมาให้ข้อมูล
บอกว่ามีคนที่คล้ายในอ้วนมาขอข้าวกิน
ที่วัดโคกสง่าอำเภอคอนสวรรค์ที่ชัยภูมิ ครับ
หลังจากนั้นก็ไปขอข้าวแม่ชี

ใช่ อีกเบาะแสหนึ่งคือมีคนเก็บเห็ดที่เป็นชาวบ้าน
ในหมู่บ้านโคกสูงของมันจาคีรีเนี่ยบอกว่าไปเจอ
เจอในอ้วนบนภูผาแดงอยู่ห่างจากวัดป่าเขาวงกฎคีรีเนี่ยประมาณสามกิโล
ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็กำลังหาเห็ดกับเพื่อนอีกสองคน
จู่ในอ้วนเนี่ยมาเรียกชาวบ้านนะแล้วก็ขอบุหรี่ขอไฟแชค
และท่าทางนี้คือหิวโซมาเลยค่ะ
ขออาหารขอน้ำนะครับชาวบ้านบอกแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นคือหวาดกลัวเหมือนกันนะแต่ทำใจดีสู้เสือ
ก็พูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ
แล้วก็นายอ้วนมีสภาพหิวโซสู้ผอมเนื้อตัวมอมแมม
ชาวบ้านก็ให้ข้าวห่อแล้วก็ให้น้ำไปกินคือใจดีสู้เสือแหละ
ใช่ค่ะทีนี้ระหว่างนั้นก็คุยกันกับในอ้วน
พยายามถามเอาบ้านอยู่ไหนนายอ้วนก็ยอมรับนั่นแหละ
ว่าเป็นคนที่ตำรวจกำลังค้นหาอยู่แล้วก็พูดถึงเรื่องการมอบตัวด้วย
เพราะในอ้วนเขาบอกไงบอกว่าอีกสองสามวันจะมอบตัว
ชาวบ้านเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมก็เออมอบตัวไปเถอะ
หนักจะได้กลายเป็นเบาทีนี้ชาวบ้านคนนั้นเขาก็เลยโทรบอกภรรยา
เนื่องจากเห็นหน้าในอ้วนแล้วเนี่ยจำหน้าในอ้วนได้
ภรรยาเขาเคยให้ดูรูปจากโซเชียลไงคะแล้วมันก็เป็นหมายจับที่มีการประกาศรูปอยู่ในโซเชียล
อันนี้แหละค่ะเป็นข้อมูลที่นำไปสู่การจับกลุ่มในอ้วนได้
ทีนี้ช่วงหัวค่ำเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยก็มีการแถลงจับกลุ่มในอ้วน
แล้วตัวในอ้วนเนี่ยเขาก็รับสารภาพบอกว่าเขาไม่ได้วางแผนนะ
ว่าจะมากระทำชำราวว่าจะมาข่มขืนเด็กแต่อ้างแบบนี้
บอกว่าแค่จะพาไปซื้อแบตโทรศัพท์มือถือ เออประกอบกับหลังจากนั้นเนี่ย
มันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยตอนที่ในอ้วนขี่จักรยานมา
แล้วก็มีเด็กซ้อนมาจะเปลี่ยนแบตโทรศัพท์มือถือ
มาซ่อมโทรศัพท์เนี่ยนะคะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่พาไปเถียงนา
อ้วนเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าจะพาไปขอเงินยายของเด็ก
ก็เลยพาไปที่เถียงนา แล้วเจ้าหน้าที่ก็สอบถามไปถึง
อ้าวแล้วจุดที่เมนป่าช้าหน้าพระประธานล่ะ ยังไงนายอ้วนบอกว่าจุดนั้นน่ะ
ให้เด็กดื่มเหล้าขาวหนึ่งแก้วไม่ได้บังคับไม่ได้กรอกปากนะ
แค่จะให้เด็กลองเฉยอันนี้คือสิ่งที่ในอ้วนบอก
แล้วในอ้วนก็บอกว่าจุดที่เมนร้างที่พระประธานเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ล่วงละเมิดแค่สัมผัสภายนอกถูๆ ไถๆอย่างที่บอกครับ
ไม่ได้บังคับให้เสพยาด้วยแล้วมันมีข่าวหนึ่ง
คุณสืบสกุลจำได้ไหมที่เรารายงานไปบอกว่าเนี่ย
ให้น้องวัยสิบเอ็ดปีไปเรียกเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันมาอีกสามคน
มันมีข่าวมาแบบนี้ในอ้วนเขาปฏิเสธนะ
บอกว่าไม่ได้ให้น้องไปเรียกเพื่อนมามันไม่จริง
อันนี้คือสิ่งที่บอกกับตำรวจนะคะทีนี้ พอมาไล่เรียงดู
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิเนี่ย
บอกว่าโอ้โหในอ้วนไปไล่ดูประวัติเก่าคดีนี้โชคโชนเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าปีสี่เก้าเนี่ย
เคยไปก่อคดีฉ้อโกงในพื้นที่อำเภอสิเกาที่จังหวัดตรังปีห้าศูนย์
เคยก่อคดีลักทรัพย์ที่พื้นที่อำเภอแก้งเคราะห์ที่ชัยภูมิ
คดีเหล่านี้ก็เกี่ยวกับทรัพย์นะฮะ แต่มีคดีเกี่ยวกับคนด้วยนะฮะ ใช่ เออ
มีค่ะแล้วก็ปีห้าห้าเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์เหมือนกัน
ที่พื้นที่สพนสังที่ชัยภูมิแล้วปีหกสองเนี่ย
เป็นคดีเกี่ยวกับครอบครองยาเสพติดสพนสังที่ชัยภูมิเห็นไหม
ประวัติเนี่ยมีการต้องคดีมาแล้วแล้วก็เคยถูกคุมขังมาแล้ว
สามรอบ รอบแรกเนี่ยเดือนมกราคมปีห้าห้าถึงกรกฎาคมห้าเก้าครับ
รอบสองนี่คือเมษาถึงพฤศจิกาหกหนึ่งแล้วก็รอบที่สามกุมภาถึงพฤศจิกาหกสองนั่นเองนะคะ
ส่วนคดีของน้องวัยสิบเอ็ดขวบเนี่ยตำรวจเขาก็ตั้งข้อหาค่ะ
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปกระทำชำเรา
แล้วก็พรากและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปกระทำชำเราก็เนี่ยแหละค่ะ
ไล่เรียงเหตุการณ์ที่โอ้โหถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่ตามในอ้วนมาสามวันจนเมื่อวานจับกลุ่มตัวได้นะคะ